อากาศร้อนค่ะช่วงนี้ประเทศไทยแม้จะมีฝนตกลงมาบ้าง
แต่เชื่อว่าหลายคนจินตนาการเวลาแดดเปรี้ยงออกนะคะ
ออกไปข้างนอกนี่เดินออกไปนอกออฟฟิศบางครั้ง
ก็อยากจะวิ่งไปหาที่หลบภัยโอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกร้อนสักที
แดดนะใช่นะคะไม่ใช่แค่คนเท่านั้น
ตะกรวดก็เป็นเหมือนกันค่ะลีลาจะเป็นขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ شوف وظف جاي عادي يحسب ما في أحد. شوف شوف الماستر. شوف جاي جاي جاي ولي وينا. الله الله الموت الموت جاي. هي هي هي. شوف شوف شوف شوف جاي جاي جاي. سلم نفسك. الو الو. يمين يمين هنا يمين يمين يمين يمين يمين. بب بب. شوف آه شفتوا هذا كرة اللوري.
จ้ำร้อยเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับเจ้าตะกรวดตัวนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะภาพนี้เร่งสปีดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะใช่เป็นการลีลาความเร็วจริงของเขานะคะ
คลิปของสัตว์ตระกูลตระกูลตะกรวดนะคะที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายซาอุดิอาระเบีย
ก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งฝ่าแดดสุดกำลังเลยล่ะค่ะ
เพื่อมาพักเข้าร่มอยู่ที่ก็ไกลหลายเมตรเหมือนกันนะคะ
พอถึงเข้าร่มก็แห่ถึงแล้ว จ ริง จริงจริง

แบบโอ้ย ขอแผ่ซะหน่อยนะคะโอ้เย็นสบายวิ่งมาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นสภาพน่าสงสารนะคะแต่ก็ฟินไปกับเขาด้วยนะคะ
คนก็เข้ามาดูกันขำกัน
แล้วก็มีเอาไปตัดต่อภาคเสียงเป็นเจ้าตะกรวดตัวนี้
อินเนอร์ไปเพิ่มเติมมากกว่าเฟื่องด้วย

แห่กันทำคลิปภาคเสียงตะกรวด
เฟื่องเนี่ยเบาๆไปดูคลิปในโลกโซเชียลกันดีกว่าว่าจะเด็ดขนาดไหนค่ะ شوف وظف جاي عادي يحسب ما في أحد.
استر. شوف جاء جاء جاء ويلي ويلي. هلا هلا. هي هي هي. الموت الموت جاي. شوف شوف شوف. سلم نفسك. شوف جاء جاء جاء. الو الو. يمين يمين هنا، يمين يمين يمين. بب بب. يمين يمين. شوف آه شفتوا هذا كرة اللوري تشوفون. เสียดายไม่ใช่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษแปลให้ ไม่ออก แปลไม่ ได้

โอ้โหวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วร้อยเมตรนี่นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ

ก็คลิปนี้ยอดวิวสามล้านห้าแสนครั้งแล้วนะคะ

งลีลาตะกรวดหลายคนแบบอืมแป
น่ารักจริงนะหน้าเขาไม่ไหวจริง
ริง ก็ขำตรงที่พอมีร่มปุ๊บก็แพ้เลย
ใช่ค่ะ อ๋อ ตลกแล้ววิ่งเร็วจริงนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตะกรวดด้วยนะจ๊ะสู้ๆนะลูก